ตัวเลขค่ะคุณผู้ชมผู้ที่ป่วยเป็นโรคโควิดสิบเก้าเนี่ย
กระจายไปห้าสิบเก้าจังหวัดในประเทศไทย ใช่ค่ะ
รองอธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่าก็แบ่งเป็นสี่กลุ่มด้วยกันนะคะ

กลุ่มที่สองคือพบผู้ป่วยแล้วน้อยนะคะ หนึ่งถึงสาม ราย
กลุ่มที่สามก็คือเริ่มพบผู้ป่วยที่มีจำนวนมาก
แต่ว่ายังไม่มีการแพร่กระจายเป็นวงกว้าง
กลุ่มที่สี่คือกรุงเทพตอนนี้แพร่กระจายเป็นวงกว้างแล้วนะคะ
จังหวัดตรังเขาก็กลัวค่ะ
พ่อเมืองจังหวัดตรังนะคะก็เลยบอกว่าสั่งปิดเมืองตั้งแต่หนึ่งเมษายนนี้เป็นต้นไป
ห้ามเดินทางเข้าออกนะคะสั่งล็อกดาวน์จังหวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
คือตอนนี้นายกรัฐมนตรีให้อำนาจผู้ว่าราชการจังหวัดเต็มที่
ในการบริหารเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดในจังหวัดตัวเอง
เรื่องของมาตรการแต่ละจังหวัดมาตรการการดูแลการป้องกัน

พ่อเมืองจังหวัดตรังค่ะนายลือชัยเจริญทรัพย์
พร้อมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขแล้วก็ฝ่ายปกครองนะคะ
ประกาศเลยบอกว่าก็ต้องมีการปิดเมืองตั้งแต่หนึ่งเมษายนเป็นต้นไปนะคะ
ตอนนี้ก็มีการออกตรวจด่านคัดกรองการแพร่ระบาดโรคโควิดสิบเก้า
นี่ค่ะลงพื้นที่แบบนี้ที่บริเวณถนนตรังสตูน
ตำบลลิพังอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนะคะ
ผู้ว่าตรังบอกว่าด่านตรวจจุดลิพังเนี่ยส่วนใหญ่ประชาชนจะเดินทางมาจากประเทศมาเลเซีย
คืนเมื่อวานซืนเนี่ยมีชาวมาเลเซียเดินเข้ามาเดินทางเข้ามา
เพื่อร่วมพิธีทางศาสนาจำนวนสามสิบสี่ราย
เจ้าหน้าที่มีการบริการวัดไข้สอบสวนโรค
พร้อมส่งข้อมูลให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัด
เฝ้าติดตามอาการอย่างใกล้ชิดก็ไม่รู้ว่าเข้ามาจากมาเลเซียแล้วเอาโรคมาด้วยหรือเปล่า
ส่วนประชาชนคนไทยที่ผ่านด่านแล้วแล้วก็ไปพบว่ามีอาการไข้สูง
แต่สอบสวนโรคแล้วไม่มีความเสี่ยงก็จะมีการส่งให้เจ้าหน้าที่
ติดตามอาการตลอด สิบสี่ วันก็ต้องมีการกักตัวนะคะ
ว่าราชการจังหวัดตรังบอกต่อบอกว่ามาตรการล็อกดาวน์ในวันที่หนึ่งเมษายนนี้เนี่ย
อยากขอความร่วมมือประชาชนให้อยู่บ้านยกเว้นจำเป็นต้องเดินทางจริง
เช่นไปโรงพยาบาลเจ็บไข้ได้ป่วย
ทั้งนี้ค่ะรถยนต์และประชาชนที่มาจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ต้องมีการขออนุญาตเจ้าหน้าที่เป็นรายบุคคล
ฟังเสียงยืนยันจากพ่อเมืองตรังกันหน่อยค่ะ แล้วทำไมต้องมีการชัตดาวน์ตั้งแต่วันที่หนึ่งครับ วันที่หนึ่งเนี่ยเนื่องจาก กระทรวงคมนาคมนะครับ โดยเฉพาะในการเดินทางเนี่ย เขาหยุดไปหลายเรื่องเช่นสนามบินของเราก็ก็ก็ไม่ไม่ได้เดินทางนะฮะรถไฟ
ยกเว้นจำเป็นจริงที่จะเดินทางไป
เช่นไปโรงพยาบาลไปเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วย

ท่านอยู่แต่กับบ้านนะคะอย่าออกไปไหนนะคะ
พกพาเจลล้างมือแล้วก็ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้ง
เมื่อออกจากบ้านที่จังหวัดตรังเนี่ยเพื่อนที่ฉันทำงานอยู่ที่ทกศ.
บอกว่าทกศยังคงเปิดให้บริการตามปกติ

มาตรการช่วยเหลือของรัฐบาล ห้าพัน บาท สาม เดือนเนี่ย
ไม่ต้องไปเปิดบัญชีปรากฏว่าคนแห่ไปเปิด
ล้นทกศเลยนะคะฝากพ่อเมืองตรังช่วยดูด้วยนะคะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ธนาคารเองก็กลัวเหมือนกันนะคะ
ส่วนสถานการณ์โควิดสิบเก้านะคะในรายจังหวัดต่างนะคะ
หลังจากที่พบผู้ติดเชื้อมาตรการในจังหวัดเนี่ยเขาก็เพิ่มขึ้น
จากน้อยไปหามากแต่ละจังหวัดที่แตกต่างกันไป

และเป็นครอบครัวที่เดินทางกลับมาจากประเทศกาต้า
อยู่ที่กาต้าลูกและเมียไปเยี่ยม
และหลังจากนั้นกลับมาพร้อมกันหมดเลยค่ะกลับมาที่อุตรดิตถ์
และหลังจากนั้นมีอาการไปตรวจอ้าวเป็นโควิดจริงทั้งครอบครัวเนี่ยนะคะ
ผู้ติดเชื้อมีผู้หญิงนะคะอายุสี่สิบสี่ปีเด็กชายอายุเก้าขวบ
เป็นพันรยาแล้วก็ลูกชายของครอบครัวที่มีหัวหน้าครอบครัว
เป็นพ่อครัวอายุห้าสิบเอ็ดปีทั้งสามคนเดินทางกลับมาจากประเทศกาต้านะคะ
จากนั้นคนในครอบครัวก็ทำกิจกรรมร่วมกันหลายอย่างนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยสั่งกักตัวทั้งหมดรวมห้าคน
รวมถึงพ่อตาแม่ยายของครอบครัวนี้ด้วย
แต่ว่าพ่อตากับแม่ยายเนี่ยแม้ว่าจะเป็นกลุ่มเสี่ยง
อย่างไรก็ตามกักตัวอยู่ในบ้าน สิบสี่ วันเพื่อดูอาการค่ะ
หมู่บ้านนี้นะคะที่เขาไปพบผู้ติดเชื้อล่าสุด
หมู่ที่เก้าตำบลไร่อ้อยอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตอนนี้มีคำสั่งค่ะ
ปิดพื้นที่ไปเลยห้ามบุคคลเข้าออกหมู่บ้านนี้
ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด
ใครที่รู้จักคนในพื้นที่หมู่ที่เก้าตำบลไร่อ้อย
อำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ตอนนี้อย่าเพิ่งเดินทางเข้าไปนะคะ
ส่วนที่ลำปางค่ะเจ้าอาวาสวัดพระธาตุลำปางหลวง
ประกาศปิดวัดพระธาตุชั่วคราว
ตั้งแต่วันที่สามสิบมีนาเป็นต้นไปนะคะ
โดยยังที่ไม่ทราบตอนนี้ยังไม่ทราบว่าจะเปิดอีกทีเมื่อไหร่เนี่ยนะคะ
ทั้งนี้วัดพระธาตุลำปางหลวงเป็นวัดเก่าแก่อายุมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปีนะคะ

มีประชาชนมีนักท่องเที่ยวเดินทางไปวัดเป็นจำนวนมาก
ก็เพื่อหลีกเลี่ยงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทางวัด
ก็เลยประกาศปิดพื้นที่ปิดการเข้าชมไปเลยค่ะ
ส่วนที่ตลาดสดเทศบาลบ้านดู่อำเภอเมืองเชียงรายนะคะ
มีการตั้งจุดคัดกรองก่อนเข้าตลาด
เป็นการป้องกันการแพร่เชื้อตรวจด้วย
จะต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย
จุดจะต้องมีการพ่นยาฆ่าเชื้อ

ส่วนที่อำเภอแม่สายนะคะจุดนี้สำคัญเหมือนกันค่ะ
ชายแดนไทยพม่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่เสี่ยง
นายธนวัฒน์ธีรันตชัยเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดตำบลแม่สาย
ลงพื้นที่ค่ะแจกหน้ากากอนามัย
แล้วก็ไปวัดตรวจไข้วัดอุณหภูมิ
รวมถึงเยี่ยมบ้านพักที่ติดริมแม่น้ำสายด้วย
ขณะเดียวกันนะคะมีการเข้มงวดการป้องกันโควิด สิบเก้า
ที่อาจจะระบาดในเรือนจำกลางเชียงราย
เรือนจำเทิงหลังเกิดเหตุนักโทษ
ก่อเหตุจราจนในจังหวัดบุรีรำค่ะ
ส่วนที่บ้านป่าศักดิ์น้อยตำบลป่าศักดิ

มีการสร้างความฮือฮาให้กับผู้ที่ไปร่วมงานศพภายในบ้าน
ในหมู่บ้านค่ะเนื่องจากทุกคนต้องวัดไข้
เอางานศพนะภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่เป็นทางเข้างานศพนะคะ
ทุกคนต้องวัดไข้ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์

แล้วก็เดินผ่านอุโมงฆ่าเชื้อก่อนเข้าสู่งานศพ
เป็นการสร้างความมั่นใจในความปลอดภัยจากเชื้อไวรัส
ให้กับผู้ที่เข้ามาร่วมงานทุกคน
นี่คือมาตรการของแต่ละพื้นที่นะคะ
เอาหน่วยใหญ่ที่สุดจังหวัดหน่วยย่อยลงมา